อีกเรื่องหนึ่งคลิปคลิปนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะ
มีชายหัวร้อนตะโกนด่าพนักงานร้านเบอร์เกอร์แห่งหนึ่ง

ทีนี้มีพลเมืองดีพยายามจะเข้าไปห้ามเข้าไปบอกดี
ปรากฏว่าถูกด่ากลับมาสอใส่เกือกอะไรล่ะ
โอ้โห งานนี้คุณผู้ชมคะ ชาวโซเชียล
แชร์กันกระหน่ำว่ากันกระหึ่มเลยนะคะ

ไม่ ผมไม่ว่าอะไรเขาหรือเปล่า เอาน้องเขากลัวผมเขาเป็นเพื่อนแม่เหมือนกันผมก็มีเมียเหมือนกัน แล้วคุณมายุ่งอะไรกับผมผมอบรมเด็กเพราะเด็กมันพูดจาไม่ดีกับคุณถ้าเป็นคุณคุณจะยอมรับไหม
แม่ ยิ่งใหญ่จังเลยนะ อารมณ์มาเต็มนะคะ
นี่ค่ะชายเสื้อสีน้ำเงิน

เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเขาแชร์มา
ชายคนหนึ่งกำลังมีปากเสียงกับผู้ชายอีกคน
ในร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังย่านร่มกล้า
ในเพจอธิบายว่าชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ต่อว่าพนักงานคาดว่าน่าจะมีการสั่งของกัน

พนักงานพยายามอธิบายแต่ว่าชายเสื้อสีน้ำเงิน
ก็ยังไม่พอใจมีการตะคอกใส่จนเสียงดังลั่นร้านไปหมด
และมีชายเสื้อสีแดงเนี่ยค่ะคนที่ยืนอยู่ในกล้องเนี่ยนะคะเข้าไปห้าม
ทีนี้พอได้แล้วเนี่ยนะคะ บอกว่าพอได้แล้ว

แต่กลับโดนชายเสื้อสีน้ำเงินขึ้นเสียงใส่อย่างที่ได้เห็นกันได้ยินกันไป
แล้วก็ด่ากลับมาว่ายุ่งอะไรด้วยยุ่งอะไรด้วยนะคะสอใส่เกือกอะไรด้วย
หลังจากนั้นชายเสื้อสีน้ำเงินพยายามจะเดินไปกระแทกชนผู้ชายเสื้อแดงอะค่ะ
มีการท้าต่อยกันด้วยนะ มีการขู่จะเอาปืนมายิงด้วยนะ
นี่กระแทกนี่เห็นไหม แม่ เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ เออ เดี๋ยวจะมีภรรยาของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเข้ามาห้ามด้วยแหละ

หลังจากจบคลิปนะคะคุณผู้ชมใครได้เห็นคลิปนี้แล้ว
ส่วนใหญ่ตำหนิพฤติกรรมของชายเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
แม้ว่าเหตุผลพอจะเข้าใจได้ว่า
ก็อาจจะไม่พอใจเรื่องของการบริการหรือเปล่า

พนักงานก็คือคนทำงานควรให้เกียรติคนอื่นบ้างค่ะ
แต่ก็มีหลายคนนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ให้ให้ความสงสาร
ผู้ชายคนเสื้อสีแดงอะนะคะที่เข้าไปไปปรามไปห้ามอะนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็โดนด่ากลับมาอีกนะคะ
แถมยังมีการ เนี่ยค่ะ อารมณ์ใส่อารมณ์มาขนาดนี้นะคะ
สุดท้ายโดนชายเสื้อสีน้ำเงินตามถ่ายทะเบียนรถแล้วก็ใบหน้าไปด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผู้ชายเสื้อสีแดงเนี่ยนะคะคนนี้เขาเขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
ใจเย็นแล้วกันเนอะนะฮะคุณผู้ชม